มาดูกันต่อยังอยู่ที่เรื่องของไหปลาร้า อา
แต่อันนี้เป็นพระอุโบสถ
ที่มีการสร้างขึ้นจากหายปลาร้าที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าใช้หายปลาร้าถึงกว่า สองพัน ใบด้วยกัน
นอกจากจะใช้ประกอบพิธีทางศาสนาได้แล้ว
เขาบอกว่ากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแปลกใหม่ของทางจังหวัดอีกด้วยเนี่ย แหละค่ะ ทำจากอะไรครับหลวงพี่
ดูสิคะโบสถ์นี้ต้องบอกว่า
วิจิตศิลป์ไม่เหมือนใครพุทธศิลป์แปลกตามาก

เขาเอาหายปลาร้ามาเรียงกันนะคะ
รวมแล้วเขาบอกกว่า สองพันห้าร้อย ใบ
คือเอาเรียงปุ๊บก็โบกปูนทับ
และครอบพระอุโบสถวัดป่าตองตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่

ใครเห็นเขาก็ต้องบอกว่าแปลกนะคะ
เนื่องจากไม่เหมือนกับพระอุโบสถที่พบเห็นตามวัด
โดยพระอุโบสถหลังนี้มีลักษณะคล้ายกับหลังกระดองเต่า
มีการนำหายปลาร้าทั้งที่สมบูรณ์และแตกเสียหายบางส่วนมาเรียงซ้อนทับกัน
ด้านในก็ยังมีลักษณะคล้ายกับพระอุโบสถทั่วไปค่ะ
มีพระพุทธรูปปางนาคปรกเป็นประธาน
สามารถจุพระภิกษุสามเณรได้ประมาณ สามสิบ รูปนะคะในนี้
สำหรับพระสมชายพระวัดป่าตองก็เล่าว่า
อดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว
ขอให้ชาวบ้านนำหายที่มีอยู่ตามครัวเรือนต่างจำนวนมาก
ก็นำมาคนละใบสองใบมาช่วยกันสร้างอุโบสถแห่งนี้
เมื่อสิบปีที่ผ่านมาเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
และที่สำคัญเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างด้วย
ต่อมาก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเข้าชมพระอุโบสถแห่งนี้
เพราะว่ามีความแปลกใหม่นะคะ บทอะไรครับ โบสถ์ไห ทำไมถึงเรียกโบสถ์ไหล่ะครับ มันก็บดไหนะครับ ครับ ทำจากไหนะครับ ครับใช้ไหทำไหพวกไหเก่าขอ ชาวบ้านครับ ขอชาวบ้านมา ใช้ไหทำ อ๋อ หายเยอะไหมครับ เยอะครับ ทั้งหมดเลย ตั้งแต่หัวลงมาเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ปัจจุบันพระอุโบสถหลังนี้นะคะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ทั้งการทำวัดสวดปนของพระภิกษุ
สามเณรและวันสำคัญของพระพุทธศาสนา
รวมถึงยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง
ของจังหวัดนครราชศรีมาด้วย
เคยไปนะนครราชศรีมาแต่ยังไม่เคยไปเที่ยววัดนี้
เดี๋ยวถ้าวันหลังไปเนี่ยจะไปหาโอกาสไปชมซะหน่อย